คุณอาร์ตประทุมราชฮะ

ศรัทธาองค์พ่อปู่ศรีสุโธแล้วก็องค์พระพิคเนธแล้ว

ตอนนั้นคือยังไม่รู้ว่าโรงแรมนี้เขาห้าม
พอเข้าไปนอนปุ๊บอยู่ดีก็แน่นหน้าอก
ลืมตาขึ้นมาเห็นเป็นเงาดำๆยืนกดอย่างเงี้ยพี่ มูไนท์วันอังคารสี่ทุ่มยี่สิบนาที